เคสนี้ค่ะ ดื่มเหล้าแต่ละคนกินเหล้าก็มีลักษณะท่าทางหรือนิสัยที่เปลี่ยนไปแบบแตกต่างกัน
บางคนกินแล้วล่าเริงบางคนกินแล้วพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
บางคนพูดมากบางคนขี้โมโห บางคนหลับไปเลยก็มี
แต่คนนี้ค่ะกินเหล้าอยู่คนเดียวไม่รู้เหงาหรืออะไร
กินจนเมาเหลือไปเห็นเพื่อนกำลังเตรียมของ
ถอดเสื้อแล้วนะเพื่อนใส่เกงขาสั้นจะไปอาบน้ำ
ขันไปเลยเตรียมอาบน้ำคว้าก้อนอิดหนึ่งก้อน
ทุบหัวเพื่อนตายเลยค่ะตายตรงนั้นเลยอะ
นี่เป็นเพื่อนสัญชาติเมียนมาร์เหมือนกันเมาค่ะพี่อุ๋ย
คืออยู่ดีก็คว้าก้อนอิดไปทุบหัวเขา
นี่ค่ะตำรวจรีบลงพื้นที่เลยเพราะพอเขาก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
เขาก็เดินมาแบบมึนเมาแล้วก็ไปบอกคนอื่นบอก
เอ้ยฆ่าคนตายมา เหตุการณ์เกิดขึ้นในแคมป์พักคนงาน
ที่ซอยวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะคะอำเภอปากเกร็จจังหวัดนนทบุรี
ตำรวจสพชัยพฤกษ์ได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่เลย
ผู้ตายชื่อนายมินโซไลอูอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวเมียนมาค่ะ
จมกองเลือดอยู่ข้างอ่างอาบน้ำนะคะใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว
มีแผลที่หน้าผากสามแผลโหนกแก้มซ้ายช้ำ
หูนี่คือฉีกขาดมีก้อนอิดหนึ่งก้อน
ที่มีคราบเลือดติดอยู่ตกอยู่ข้างผู้ตายด้วย
คนก่อเหตุตำรวจไปรวบไว้ได้ค่ะ
ชื่อเคียววินเคียงอายุสี่สิบแปดปีชาวเมียนมาเหมือนกันนะคะ
เมาหนักขณะที่พูดกับตำรวจให้การอะไรคือไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อ้างบอกว่าคนตายนั่งกินเหล้าอยู่กับเขาแล้วทะเลาะกันก็เลยก่อเหตุ
ต่อยผมเลยผมก็สู้ผมตีไงนั่นแหละไม่สลบไม่สลบไม่รู้แล้ว ทะเลาะเรื่องอะไร ไม่บอก
พูดไม่ออกแล้วครับ
ลักษณะเนี่ยเขาเป็นแคมป์คนงานแบบเพิงพักที่สร้างแบ่งเป็นห้องติดกัน
คนตายกับคนก่อเหตุเป็นช่างทาสีที่พักอยู่ห้องเดียวกัน
แล้วก็ก้อนอิดเปื้อนเลือด และคราบเลือดผู้ตายยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะคะ
คุยกับเพื่อนของคนตายนายมนชัยบอกว่า
อย่าไปฟังเลยเคียวอะที่บอกว่านั่งกินเหล้าด้วยกันแล้วพูดจาไม่เข้าหูอะ
เคียวมานั่งกินเหล้าอยู่คนเดียวเลย
คนเดียวจนเมานั่นแหละส่วนคนตายเนี่ยเตรียมอุปกรณ์จะไปอาบน้ำ
เขาถึงได้ถอดเสื้อไง แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าตกลงมันมีปากเสียงอะไรยังไงกัน
เพราะไม่ได้นั่งดื่มเหล้าด้วยกันด้วยแยกกันเลย
อยู่ในเคียวก็ถือก้อนอิดแล้วปรีเข้าไปทุบหัวคนตายหลายครั้งจนหน้าผากเขาแตก
ทุบแรงขนาดที่ขอบก้อนอิดเนี่ยบาดหูคนตายจนฉีก
พอก่อเหตุเสร็จนายเขียวก็วิ่งไปบอกคนงานในแคมป์บอกฆ่าคนตายแล้ว
แล้วตำรวจก็มา ปมเหตุเอาจริงไม่มีใครรู้เลยว่าเพราะอะไร
เท่าที่รู้จักมาคนตายเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็ใจดีกับในเคียวด้วย
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าในเขียวเนี่ยเมาเพราะว่าโดยปกติทุกคนรู้กันเลย
ขึ้นชื่อลือชามากในเคียวเนี่ยเมาวงไหนหาเรื่องวงนั้นตลอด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
ห้องเฮ้ยผมฆ่าเพื่อนผมไปแล้ว เอ้ยผมฆ่าลูกพี่ผมไปแล้ว
เขาเรียกเป็นพี่เป็นน้องอะไรอยู่ด้วยกันก็ประมาณนี้ครับ
ด้านน้องสาวคนตายนะคะวันนี้มาจากราชบุรีเลยเอาข้าวผัดกุ้งของโปรดพี่ชาย
กับน้ำเปล่ามาเส้นไหว้ดวงวิญญาณค่ะแล้วก็เรียกชื่อพี่ชาย
พูดคุยกับพี่ชายเป็นภาษาเมียนมานะคะครับเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกพี่ชายคนนี้นะ
เธอรักมากรักเหมือนพ่อคนหนึ่งเลยอะเสียใจมากที่พี่จากไปอย่างกระทันหันแบบนี้
แล้วต้องมาตายแบบนี้ด้วยที่ผ่านมาพี่ชายไม่เคยมีเรื่องหาเรื่องใครเลยด้วยซ้ำ
ก็คาดว่าในเขียวคงเมาหนักจริงหรือถ้ามันขาดสติขนาดนั้นเนี่ย
ก็อยากให้ตำรวจลองตรวจดูหน่อยว่ามันมีเมาเหล้าอย่างเดียวหรือเมาอย่างอื่นด้วยไหม
ถึงได้หลอนแล้วก็ฆ่าพี่เธอขนาดนี้ ลองฟังเสียงเธอนะคะ รักพี่อะรักยิ่งกว่าพ่ออีกพี่ชายเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าพ่อมีเมียมาเที่ยงพ่อเที่ยงเราสองคนพี่น้องตั้งแต่น้อย
กิดอะไรขึ้นทะเลาะอะไรกันมีปากเสียงอะไรยังไง
ลองฟังเขาตอบไหมคะ

ตอนนั้นเรามีสติ ไหมที่ทำเออ

เมาไหมหรือว่าเกิดอะไรขึ้น

กันอะไร หรือว่าเขาพูดอะไรไม่ดีหรือยังไงไหมไม่ได้นะ
ทะเลาะเรื่องอะไรกันเรื่องเงินเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไร

ที่พี่รู้จักกันกับเขาแต่ว่าทำแบบนี้พี่

อยากบอกอะไรเขาขอโทษเขาสักคำไหมอะ
บันไดมาสักสองชั้นเดินวนบันไดขึ้นมา
จนถึงหน้าห้องเปิดประตูห้องสอบสวน

เรื่องต้นตรวจสอบประวัติของนายเคียวคนนี้เนี่ย

ระงับเหตุทะเลาวิวาสในแคมป์คนงานบ่อย

วงไหนก็วงนั้นตีกันตลอดเลยนะคะ

คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ